ผู้ที่ไปปลาหินใส่ขบวนรถไฟ
แล้วก็ไปโดนผู้โดยสารจนเขาบาดเจ็บ

บอกตามรายทางเลยว่าโอ้โหไม่ไหวเจ็บเนี่ยนะ

จนกระทั่งมาถึงที่หมายปลายทาง

ใช่ต้องทนเจ็บอยู่หกชั่วโมงนะครับ
กรณีนี้ก็สืบเนื่องมาจาก

บอกว่าแม่ของเขาถูกคนร้ายปลาหินใส่
ใกล้ถึงสถานีทัพสแก่จังหวัดประจวบคิริขัน

คืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต่อเนื่อง ยี่สิบแปด ตุลาคม

ระหว่างอยู่บนรถไฟก็ไม่มีเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ

ถึงได้ลงรถแล้วก็ไปหาหมอ และจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มี
คนรับผิดชอบ แล้วแม่นี่ป่วยเป็นโรคหัวใจด้วย นะร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรง ล่าสุดวันนี้ครับ นางรัตนาประหารภาพอายุสี่สิบสี่ปี ค่ะ
เป็นชาวอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งถูกหินปลาจนบาดเจ็บนะครับ

อายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นสามี

ผู้ที่เป็นคนที่โพสต์เฟซบุ๊คเรื่องราวดังกล่าว
ไปแจ้งความกับตำรวจสพทัพสแก่นะฮะ
โดยทาง พันตำรวจโทสมมาตรสังทองรองภูมิกับการสพทัพสแก ที่มารับแจ้งความนะครับบอกว่าผู้เสียหาย ได้เล่าแล้วก็แจ้งความบอกว่าเดินทางโดยรถไฟมา ตอนวันเกิดเหตุเนี่ยมากลางดึก
แล้วตอนที่มาแจ้งความเมื่อคืนนี้
มาถึงก็กลางดึกเหมือนกันนะครับ
ทางตำรวจก็เลยให้เปิดห้องพัก

พอมาถึงเช้าวันนี้ก็พาไปที่เกิดเหตุนะครับ
เพื่อไปดูหลักฐานต่าง
หลักฐานที่มีอยู่ขณะนี้ก็คือก้อนหินขนาดใหญ่
ซึ่งใช้มือกำเนี่ยไม่มิดนะครับ
เป็นหินจากหินคลุกที่วางอยู่ตามแนวรถไฟ
เป็นก้อนหินที่คนร้ายใช้ก่อเหตุปลาขึ้นมาบนขบวนรถ
เนี่ยฮะก้อนเบอร์เรอเลย
ทางตำรวจทางประหลัดอำเภอทัพสแก่ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่

อยู่ที่บริเวณหมู่หนึ่งบ้านเขาดิน
แล้วก็หมู่เจ็ดบ้านสังเขาขวางตำบลนาหูกวาง
ซึ่งเป็นบริเวณหลักกมที่สามสี่
ห่างจากสถานีดอนทรายประมาณหนึ่งนาที
จากบริเวณดังกล่าวเนี่ยมันมืดสนิทนะฮะ

นางรัตนาผู้เสียหายได้เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังด้วยนะครับ

เราก็เลยจำลองเป็นกราฟิกเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
นางรัตนากับสามีคืนวันเกิดเหตุ
เดินทางด้วยรถไฟเพื่อเข้ากรุงเทพ
ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนก่อนถึงสถานีทัพสแก่
มีคนปลาหินเข้ามาในขบวนรถไฟ

หินเนี่ยเข้าที่หน้าอกพอดีเลยนะเข้าแบบเต็มแรงเลย
จากนั้นสามีกับคนนั่งข้างก็เลยเดินไปตามเจ้าหน้าที่บนรถไฟ

แต่ว่าไม่เจอใคร
จนกระทั่งรถมาถึงสถานีประจวบคิริขัน
สามีของนางรัตนาก็ลงจากรถ
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ก็ยังไม่มีคนมาช่วยนะครับ
ต่อมามีผู้โดยสารหญิงสองคนพี่น้องลงที่สถานีหัวหิน
ก็เลยลงไปขอความช่วยเหลืออีกทีนึง
โดยแจ้งเจ้าหน้าที่นะแต่ก็ไม่มีคนไหนมาดูแล

จนกระทั่งเนี่ยแหละครับมาถึงสถานีบางซื่อ
จุดที่จะลงก็มีเจ้าหน้าที่มาสอบถามอาการนิดหน่อย
แล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ไปแจ้งความดำเนินคดีก็แล้วกันนะ
แล้วก็ขอเบอร์โทรศัพท์เอาไว้
แต่ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกลับมาเลย

นางรัตนาก็บอกว่าหลังถูกปลาหินเนี่ย
ก่อนถึงสถานีรถไฟทัพสแก่ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาที
รู้สึกว่าแน่นที่หน้าอกเป็นรอยช้ำ

สามีไปติดต่อเจ้าหน้าที่ไม่มีใครสนใจเลย

ทั้งที่บนขบวนมีตำรวจรถไฟ
มีเจ้าหน้าที่รถไฟคอยตรวจราอยู่ตลอด

พอเกิดเรื่องไม่สามารถขอความช่วยเหลือกับใครได้อะค่ะ
ไม่อยากจะให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ

โอ้โหอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ครับ
แล้วก็โดนที่ชั้นที่หนังบนรถไฟทุกทีนะคะ โดนที่หน้าอกข้างขวาที่ ดาวนุ่มนี่ค่ะทำให้บาดเจ็บและถึงมีเลือดออกตัวว่าตัวดิฉันเองมันเป็นโรคหัวใจเกือบช็อกคืนนั้นค่ะ แล้วก็มา โดนตรงไหนบ้างครับ
ก่อนหน้านี้ในอำเภอทัพสแก่เป็นพื้นที่สงบไม่มีเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ทำให้คนทัพสแก่เสียชื่อเสียงจากเหตุการณ์นี้ก็คาดว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยคึกขนอง
พอไปตรวจสอบตำรวจบอกว่าพอรู้กลุ่มที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
เพราะว่าในพื้นที่มีกลุ่มก่อกวนไม่ค่อยเยอะหรอก
ผู้ช่วยนายสถานีรถไฟทับสแก่ ผู้ช่วยสารวัตรนายตรวจแขวงชุมพร
นำกระเช้ามาแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวผู้บาดเจ็บ
ผู้ที่เข้าเวรประจำวันในขบวนรถไฟคันเกิดเหตุ
ต้องเป็นผู้รับผิดชอบค่ะเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้นะคะ
จะต้องมีการสอบสวนถ้ามีความผิดก็ต้องดำเนินการตามขั้นตอนทางวินัยต่อไป อืม
อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินอะ มันต้องมีคนดูแลนะ ใช่ค่ะ

ใช่เขาต้องสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
มันไม่ใช่ว่าเหตุทั่วไปที่ว่าน้ำไม่ไหลไฟดับบนขบวนรถแล้วแบบ
จะต้องให้เจ้าหน้าที่มาดูแลอะไรแบบเกินความจำเป็นอย่างนั้นไม่ใช่
ดีนะเขาไม่เป็นอะไรหนักกว่านี้เขาบอกเกือบช็อกเป็นโรคหัวใจอยู่ด้วย